เรื่องของสุนัขที่มีความน่ารักอันนี้เราก็ให้ดูกันทุกวี่ทุกวันเอาใจคนรักสุนัขนะจ๊ะ
ไปด้วยกันโอ้โหไปเจอกับสุนัขสุนัขพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่มันชอบทำคือ
ชอบขุดขุดขุดขุดขุดขุด โอ้มันขุดขุดไปขุดมาโอ้ยแบบนี้ขุดไปขุดมามนุษย์ลำบากเลยครับ ขุดใช่

โถเอ้ยนั่งไม่รู้จักที่จากทาง
กันเล่นนะแหม ก็คนนั่งอยู่ตรงนั้นแต่สุนัขอยากจะขุดตรงนี้
โอ้โหยังกับหลุมพลาง ล่วงกิ้งลงมาหลุนเป็นลูกขนุนเลย เออ
โอ้โห เอาอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับสุนัขมันมันมีพฤติกรรมชอบ ขุดขุดชอบขุด ค่ะ
แล้วมันก็จะเอาของมีค่าไปซ่อนเอาไว้ ใช่มันชอบขุดหลุมฝัง
ของมีค่าก็อย่างเช่นกระดูก ของที่มันชอบทาน กระดูก ใช่ชอบซ่อนชอบเก็บ
มันเอาของมีค่าของเราไปนะ บางทีก็บางครั้งรองทงรองเท้าบาง
เอาไปขุดเก็บซ่อนไว้ เก็บซ่อนเอาไว้เผื่อวันหนึ่งมันจะเอาออกมาเล่นใหม่
ใครที่มีพฤติกรรมหลบซ่อนต้องระวัง ใช่ไหมคุณทำอะไรแอบแอบซ่อนๆนี่ต้องระวัง ใช่
วันหนึ่งเจ้าของจับได้ว้าย ไม่รับผิดชอบนะ งานเข้าเลย ใช่